เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ผมว่าน่าจะเป็นข่าวที่ดีที่สุดของวันนี้
ที่ผมกำลังจะอ่านต่อไปนี้ครับคุณผู้ชม แพทย์จุฬาเปิดเผยผลทดสอบ
วัคซีนโควิดจุลาคอฟสิบเก้า มันช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงเทียบเท่า
ไฟเซอร์ครับคุณผู้ชมฮะแล้วยังยับยั้งทั้งสายพันธุ์เดิม
แล้วก็สายพันธุ์อีกสี่สายพันธุ์เนี่ยนะคือตอนนี้พูดได้เลยว่า
เป็นวัคซีนสายพันธุ์ไทยนะฮะและข่าวดีที่สุดก็คือจะได้ใช้จริงเนี่ย
น่าจะสักเมษายนปีหน้านี้เอง ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรมนะครับ
ท่านผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิดสิบเก้า
และร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยนะครับ
แถลงข่าวความคืบหน้าการวิจัยและพัฒนาวัคซีนจุฬาโคฟ สิบเก้า
จนสามารถเรียกได้ว่าจุฬาคอฟสิบเก้าเนี่ยเป็นวัคซีนสัญชาติไทยรุ่นแรกเลย
ผลการวิจัยเบื้องต้นของการทดลองในระยะที่หนึ่งกับอาสาสมัคร สามสิบหก คน
อายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปีที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มมาเจ็ดวันแล้ว
พบว่าปลอดภัยดีครับ ไม่มีผลข้างเคียงรุนแรงใดๆมีเพียงผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น
อยู่ในระดับเล็กน้อยหรือปานกลางและจะดีขึ้นนะฮะที่สำคัญพบว่าวัคซีนจุฬาคอฟสิบเก้า
และสามารถกระตุ้นแอนติบอดี้ได้สูงมากในการยับยั้งเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิม
และยังสามารถยับยั้งเชื้ออื่นอีกสี่สายพันธุ์คืออะไรบ้าง
อีกทั้งยังกระตุ้นภูมิคุ้มกันซึ่งจะช่วยควบคุมเชื้อที่อยู่ในคนได้ด้วย
หลังจากนี้นะครับทีมผู้วิจัยจะทดสอบเฟสสองนะฮะให้กับอาสาสมัครเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับนะฮะอีกไม่กี่วันนี้แล้วก็เฟสสาม
แล้วก็จะดูว่าจะขึ้นทะเบียนออยมีขั้นตอนอะไรบ้างนะฮะแล้วก็จะเอามาใช้อย่างที่ผมบอกเมษายนปีหน้า
สำหรับวัคซีนจุฬาโคฟเนี่ยนะฮะเรื่องของการเก็บรักษาผมบอกสรุปคร่าวๆก่อนเลย
บอกว่าเก็บรักษาง่ายกว่าวัคซีนที่เราซื้อมาจากต่างประเทศอีก
นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะ
ส่วน อีก เรื่องหนึ่ง ค่ะ ก็คือสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะซึ่งมีการออกมติออกข้อบังคับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่วน อีกที่หนึ่งฮะ วรพรเชิญครับ
ด้วยการจัดการบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุข
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ สองพันสิบเก้า
ให้อำนาจมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการนำเข้าหรือขึ้นทะเบียนสิ่งจำเป็นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยาวัคซีนเวชพันธุ์นะคะ
อันนี้เป็นการประกาศในธรรมนองเดียวกันกับราชวิทยาลัยจุฬาพรนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้อง รอรับฟังการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ศาสตราจารย์ดรสุรพลนิติไกรพจน์ประธานคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล
ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติและอดีตอธิการบดีก็ยืนยันข่าวนี้
แต่ว่าขอให้รอฟังการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ